เดี๋ยวให้ดูต่อเลยค่ะจากบ้านซุดไหล
ดินสไลด์บ้านซุด ไหลถลายลงไปเนี่ยครับ
นี่ด้านหลังค่ะปูนแตกร้าว
อันนี้เป็นหอพักนะแล้วมันก็ถล่มลงมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ภูเก็ตแล้วก็เกิดขึ้นเมื่อห้าทุ่มกว่า

คุณผู้ชมดูอาคารข้างหลังนะคือมันซุดมันเทมาแล้ว
แล้วก็กลัวว่าจะมาดันอาคารข้างหน้าจนถล่มไปอีก
คือมันมีสองอาคารด้านหลังเนี่ยมันมันเกิดเหตุก่อน
มันก็เอ็นมามาที่อาคารข้างหน้า
เมื่อกี้เห็นใช่ไหมเขาเอาเชือกมากั้นไว้

ใช่ค่ะแล้วตรงนี้เป็นหอพักมีคนอยู่ด้วย

ใช่ค่ะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นกับหอพักสองชั้น
หลังอยู่ในซอยประยูนสองที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตนะคะ
อาคารข้างหลังมันซุดตัวมันถล่มลงมา
แล้วก็เอ็นมาทับอาคารด้านหน้าแบบนี้ค่ะ
เพราะอะไรล่ะก็มาจากฝนนี่แหละ ฝนตกหนักครับ
ดินมันรับน้ำอ่อนนุ่มแล้วก็ซุดตัวค่ะ
มีดินสไลด์มาทับอาคารบางส่วนด้วย
ทางกู้ภัยทางเจ้าหน้าที่บรรเทาสาธารณภัย

ห้ามคนเข้าไปเพราะว่ากลัวจะได้รับอันตราย

ใช่ค่ะจริงเราคุยกับทั้งเจ้าของหอ
คุยกับทั้งคนที่มาเช่าหอแล้วก็พักอยู่นะ

ผู้เช่าเขาเล่าให้ฟังว่าจริงนะตั้งแต่คืนวันพุธ
คืนวันพุธน่ะได้ยินเสียงเหมือนกับปูนมัน

ปรากฏว่าเช้าวันพฤหัสเมื่อวานนี้นะ
เห็นว่าฝ้าเพดานห้องพักมันมีรอยแตก
ห้องอื่นก็ปูนแตกปูนกระเทาะด้วย

มันดูไม่น่าจะปลอดภัยแล้วคุณสุดสกุล

เจ้าของหอบอกว่าผู้เช่าทั้งแปดห้องที่เช่าอยู่ในหอเนี่ยนะ
รีบเลยเอาข้าวของแล้วก็รีบออกมาเลยค่ะ

คิดดูสิขนทรัพย์สินออกมาได้ทัน
ก่อนที่มันจะถล่มมาตอนประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนที่ผ่านมาค่ะ
เมื่อคืนเริ่มได้ยินเสียงแต่ไม่เอกใจว่ามันเป็นเสียงเสียงปูนปูนแตกนะครับ
ใช่ครับแล้วห้องผมก็คือตื่นขึ้นมาก็คือป้า
ฝ้ากับเพดานนั้นแตกอย่างนี้ครับ
แล้วก็ห้องห้องแรกเนี่ยก็คือปูนแตกหมดเลยครับ
ใช่ครับแล้วก็ทีนี้ เป็นไงบ้างไหม

ทั้งหมดมีกี่ห้องอะคะตึกนี้ ข้างบนสิบหกตรง

แต่ข้างบนมีประมาณแปดห้องแล้วก็ขนของอะไรกันมาหมดแล้วครับ
ก็คือทุกคนที่อยู่ในตึกนี้ออกมาตั้งแต่เมื่อ

ก็ไม่มีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บอะไรก็ขนของมาหมดแล้วครับ
เมื่อคืนนี้โยธาธิการและผังเมืองภูเก็ตนะครับ

ก็คาดการณ์ว่าไอ้คานอาคารมันขาดแล้วนะคุณ
ทำให้ไม่สามารถรักษาเสถียรภาพความมั่นคงของอาคารไว้ได้
ตัวอาคารด้านหลังมันเลยเอ็นมาทับตัวอาคารด้านหน้า
ส่งผลต่อต่อหม้ออาคารด้านหน้าขาดด้วย
แสดงว่าทั้งหมดทั้งสองอาคารใช้การไม่ได้

แล้วนี่คือมันทับท่อปลาปลาเหรอคะน้ำมันก็เลยพุ่งมาแบบนี้น่ากลัวเนอะ
และตอนนี้นะฮะมีการสั่งการให้รื้อถอนนะคุณ
เก็บไว้ไม่ได้แล้วต้องลื้อถอนฮะ
ใช่ค่ะเพราะว่าทีแรกเมื่อคืนยังประเมินกันอยู่เลย

เมื่อเช้านี้รองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตนะคะ
รองพิเชษปานพงศ์เนี่ยก็มาตรวจสอบจุดที่เกิดเหตุ

นี่ดูสิหน่วยงานเข้ามานะชาวบ้านเข้ามา
คือชาวบ้านที่เป็นผู้เช่าหอพักเขาไม่ได้ขนของออกมาหมดไงคุณ
ยังมีของบางอย่างที่อยู่ข้างในเขาก็อยากจะไปเก็บทรัพย์สินออกมา

เจ้าหน้าที่บอกว่าไม่รู้เลยนะที่คุณก้าวเข้าไปเนี่ย
จังหวะนั้นอาคารมันจะถล่มลงมาทับคุณหรือเปล่า

ถ้ามันพังถล่มลงมามันไหลลงไปทับบ้านเรือนข้างล่างอีกนะฮะ
คือเหมือนทางตรงนั้นมันสโลปมันลาดด้วยค่ะคุณผู้ชม
ก็นี่แหละเจ้าหน้าที่เขาไม่ให้คนเข้าไปเลยนะ

แล้วผู้เช่าอาคารด้านหน้าเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าจริงมาเช่าอยู่เจ็ดแปดปีแล้วนะ
ตอนนั้นน่ะอยู่ด้วยกันสี่คน

ได้ยินเสียงดังมาแล้วฝ้าเพดานถล่มลงมากระแทกขา

ทีนี้ก็รีบวิ่งเลยออกมาดูนอกห้อง
อาคารด้านหลังมันถล่มมาทับอาคารด้านหน้า
ที่เขาอยู่อาศัยเนี่ยนะคะ ครับ ห้องนอนผมมาอยู่ชั้นสองแต่ว่าตอนนั้นผมนั่งอยู่ชั้นล่างครับผม ก็ตอนนั้นได้ยินเสียงที่ว่ามันถล่มลงมาก็เสียงดังตอนนั้น

พอพอตั้งสติได้ก็เลยวิ่งออกกันมา กับเพื่อนกับแฟนเพื่อนอยู่ชั้นบน ฝ้าเพดานพังลงมา อืม ทับ โดนแข้ง ถลอกนิดหน่อยครับ ใช่โดน ขา โดนโดนขา ถลอก หน่อยนึง ขาถลอกนิดหน่อยนะคะ
ตัวน้องเขาบอกโอ้โหถ้าผมไม่หนีออกมานะ

ใช่แล้วทีนี้คนที่อยู่อาคารตรงนั้นทั้งแปดห้อง

เจ้าของหอถือว่าเขามีความรับผิดชอบมาก
ตั้งแต่สั่งให้คนที่อยู่ในหอย้ายออกมาแล้ว
อันนี้หนึ่งแล้วนะที่โอเคที่ดีมากเลย
แล้วตอนนี้พอคนย้ายออกมาจะอยู่ที่ไหน

ให้คนที่ออกมาอบพยพไปอยู่โรงแรม

ว่าตรงนี้ถ้าเกิดว่ามันต้องสร้างใหม่มันซ่อมไม่ได้แล้วมันต้องลื้อ
คนกลุ่มนี้ที่เคยเช่าหออยู่จะไปอยู่ที่ไหนยังไง
แล้วความเสียหายเบื้องต้นเนี่ยก็คุณผู้ชมอาคารหลังที่ถล่มเนี่ย
มันซ่อมไม่ได้แหละเพราะว่าโครงสร้างมันพังไปหมดเลย
แต่อีกหลังนึงเนี่ยเดี๋ยวต้องดูว่าจะยังไงต่อนะคะ
ต้องรื้อภายในระยะเวลาใกล้นี่แหละคุณ
คือตามกฎหมายกำหนดก็ต้องรื้อภายในหนึ่งเดือน
แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่เทศบาลบอกว่าอาจจะต้องให้รื้อเร็วหน่อย
เพราะกลัวเหลือเกินนะกลัวดินสไลด์อีกนะครับ